จากกรณีในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพช้างฮานาโกะ
ช้างไทยในญี่ปุ่นที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวในกรงคอนกรีตมา หกสิบแปด ปีนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปสอบถามบุตรชายของผู้ที่นำช้างไปมอบให้กับทางการญี่ปุ่น
โดยยืนยันว่าสวนสัตว์ญี่ปุ่นดูแลช้างฮานาโกะเป็นอย่างดี
แล้วก็อยากจะให้คนไทยที่เดินทางไปเที่ยวในญี่ปุ่นไปเยี่ยมช้างฮานาโกะด้วยค่ะ
หลังจากชาวเน็ตได้แชร์คลิปวิดีโอ เผยแพร่สภาพความเป็นอยู่ของช้างฮานาโกะอายุ หกสิบแปด ปี
พร้อมแสดงความคิดเห็นนะคะถึงอาการเศร้าซึมและโดดเดี่ยวของช้างฮานาโกะ
เนื่องจากต้องอยู่ในกรงคอนกรีตมาเกือบชั่วชีวิตและได้เรียกร้องให้ช่วยเหลือช้างเชือกนี้
ล่าสุดได้สอบถามนายชินเวศสารสารสารบุตรชายของร้อยเอกสมหวังสารสารผู้ที่มอบช้างฮานาโกะให้กับประเทศญี่ปุ่น
ยืนยันว่าขณะนี้ช้างฮานาโกะอยู่ในสวนสัตว์อิโนกาชิระ
กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น มีสุขภาพแข็งแรง มีการดูแลจากสัตวแพทย์
ประจำตัวเป็นอย่างดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เนื่องจากช้างมีอายุมาก

ทางสวนสัตว์จึงได้นำกล้วยและข้าวมาบดให้กิน
วันละประมาณ๒๐๐กิโลกรัมค่ะ
ง่ายว่าเกือบครึ่งประเทศอะรู้จักฮานาโกะหมดอะบางเมืองอะยังทำเป็นสัญลักษณ์ฮานาโกะเลย
รถไฟใต้ดินบางเส้นทางก็ใช้ฮานาโกะโฆษณา
เขาดังมากฮะเป็นช้างที่ดังที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
อยากให้คนไทยที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
แวะไปเยี่ยมเยือนช้างฮานาโกะกันมากๆเพื่อคลายความเหงา
เนื่องจากช้างฮานาโกะนั้นฟังภาษาไทยรู้เรื่องค่ะ
และมักจะเดินเข้าไปหาเมื่อได้ยินเสียงคนไทยคุยกัน
สำหรับช้างฮานาโกะนั้นร้อยเอกสมหวังสารสาร
มอบให้กับประเทศญี่ปุ่นเมื่อ หกสิบเจ็ด ปีที่แล้ว

จากมีเด็กเป็นจำนวนมากต้องสูญเสียครอบครัว
ด้วยความสงสารจึงได้นำช้างอายุสองปีไปมอบให้
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจโดยใช้เงินทุนของตัวเอง
ไม่ใช่รัฐบาลเป็นผู้ส่งให้ตามที่ปรากฏในสื่อต่างนะคะ
และขณะนี้ได้เป็นที่รักของชาวญี่ปุ่น

ซึ่งไม่มีประโยชน์ที่จะนำกลับมาประเทศไทยค่ะ